เหตุการณ์นี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ป่วยเนี่ยเขาชักเกร็ง
แล้วกู้ภัยเนี่ยรีบมาช่วยแล้วนะมันจะต้องมีขั้นตอนต่างในการปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าผู้ชายเขาเป็นเจ้าของร้านยาดองเมายาดองด้วยแหละ
เห็นว่ากู้ภัยช่วยช้าถือมีดมาเลยค่ะแล้วก็มาขู่มาขู่แบบนี้
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน่อยเมื่อช่วงสามทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้เลยตำรวจภูทรบางเสาทงเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเมาเอามีดมาแล้วก็มาขู่กู้ภัย
ตอนนั้นกู้ภัยก็กำลังช่วยเหลือผู้ป่วยที่เขาชักเกร็งเป็นผู้ป่วยวิกฤตอยู่
นี่ คือเกิดขึ้นที่หมู่บ้านการเคหะเมืองใหม่บางพลีนะคะอืม
ซอยเทศบาลบางสาวทงซอยยี่สิบที่สมุทรปราการนะคะ
ตำรวจไปถึงเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเจ้าของร้านยาดอง
ที่เขาก็เมายาดองด้วยค่ะเป็นตอนที่ตำรวจคุมตัวได้แล้วนะ
นายแปงเมืองมูลอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ยเจออะไรบ้าง อืม
ดาบยาวเล่มหนึ่งมีดสั้นอีกเล่มหนึ่งเอาตัวคำแปงไป
ขึ้นท้ายกระบะนายแปงขึ้นท้ายกระบะแล้วก็พาไปที่โรงพัก
แล้วก็บอกด้วยนะแป้ง ร้านยาดองเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
เดี๋ยวจะสั่งปิดเลย ซึ่งจากการสอบถาม
จากการสอบถามกู้ภัยปเต็กตึงค่ะพี่ผู้หญิงด้วย อืม
ยานีเครือทิพย์ก็เล่าให้ฟังว่ามีผู้ป่วยเนี่ยนะ
เขามาขอความช่วยเหลือก็รีบพากันมาเลย
ใช้เวลาในการเดินทางแป๊บเดียวจริงคุณผู้ชมไม่ถึงห้านาที
พอมาถึงผู้ป่วยวิกฤตนี่หมดสติด้วยชักเกร็งด้วย
ก็ต้องประสานขอรถพยาบาลจากโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดินมาค่ะ

ระหว่างนั้นในแปงที่เป็นเจ้าของร้านยาดองอยู่ใกล้ไง
ใกล้กับที่เกิดเหตุเขาเมายาดองอยู่แล้ว
เดินมาเนี่ยมาต่อว่าใหญ่เลยแล้วนี่คือมีดที่เอาให้ดูค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมในแปงมาหาว่ากู้ชีพกู้ภัยช่วยเหลือผู้ป่วยช้า
แล้วก็หาเรื่องฝั่งพี่กู้ภัยเขาไม่อยากตอบโต้ไง
เพราะว่าหน้าที่หลักเขาคือการช่วยชีวิตผู้ป่วย
แต่แปงไม่หยุดแปงพูดขู่
กู้ภัยผู้ชายในทีมคนนึงนะก็เดินไปถามแปง
นี่จะมาว่าทำไมเนี่ยจริงการช่วยชีวิตผู้ป่วยวิกฤต
มันมีขั้นตอนแบบนี้แบบนี้แบบนี้พยายามอธิบายให้แปงฟัง
แต่แปงไม่ฟังและเดินกลับไปคว้ามีดดาบยาวออกมาขู่ค่ะ
ทีนี้ทีมพยาบาลกู้ชีพเนี่ยนะคะก็หวาดผวาสิกลัวสิบอกว่าหุ้ยเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
คือตัวกู้ชีพเองก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
ทีนี้ตำรวจถามในแปงคนนี้แปงแปงดื่มมาจริงใช่ไหมเนี่ย
ครับคุณตำรวจผมดื่มมาตั้งแต่ตอนค่ำแล้วครับแล้วเขา
ผมก็มาเห็นเพื่อนบ้านผมมาชักเกร็งผมก็เลยรีบแจ้งกู้ชีพไง
แต่ผมก็ไม่รู้จักน้องกู้ภัยผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเขา
แล้วพอคุยกันไปคุยกันมาก็มันก็ปะทะคารมกันแล้วมันก็บานปลายอะ
นี่แหละในแปงก็เลยโดนดำเนินคดีตามระเบียบนะคะ ครับ